เป็นวินาทีที่เรามาเอาใจช่วยครอบครัวของน้องทีจากจังหวัดตากนะครับว่า
จะสามารถคว้าเงินไปต่อลมหายใจและต่อชีวิตของน้องได้เท่าไหร่นะครับ
ตอบถูกหนึ่งข้อรับ หนึ่งพัน บาท
ตอบถูกสองข้อรับหนึ่งหมื่นบาท
ถ้าตอบถูกสามข้อรับหนึ่งแสนบาท
แต่ถ้าตอบถูกทั้งหมดสี่ข้อรับทุนไปต่อชีวิตสูงสุดถึงหนึ่งล้านบาท
ทุกคนนะครับรวมทั้งคุณผู้ชมที่อยู่ทางบ้าน
และรวมทั้งคุณผู้ชมที่ดูไลฟ์สดอยู่ในตอนนี้
ผมว่าหลายคนกำลังเอาใจช่วยครอบครัวของแม่
พร้อมที่จะฟังเฉลยไหมน้องที

ถ้าพร้อมแล้วเรามาลุ้นเงินรางวัลไปพร้อมกันเลยนะครับ
เรามาฟังเฉลยเรื่องแรก
ผมจะขอเฉลยจากเรื่อง จังหวัดตากครับ
คำถามสำหรับเรื่องนี้คือ
เขื่อนใดที่อยู่ในจังหวัดตาก

ติ๋มเลือกตอบตัวเลือกที่หนึ่ง

ถ้าถูกข้อนี้คือ หนึ่งพัน บาทก่อนเลยนะครับ

เขื่อนภูมิพลก็คืออีกหนึ่งสถานที่มีชื่อเสียงของจังหวัดตากนะครับ

เพราะฉะนั้นป้าติ๋มและครอบครัวของน้องทีได้รับเงินทุนไปต่อชีวิต หนึ่งพัน
บาท ทีนี้มาลุ้นกัน

ข้อที่สองนี้มีเงินรางวัลเพิ่มขึ้นเป็นหนึ่งหมื่นบาทนะครับ

เพราะฉะนั้นผมจะเลือกเฉลยจากเรื่อง

คำถามสำหรับเรื่องนี้คือ
คำใดสะกดด้วยมาตราตัวสะกดแม่กก

นะครับก็คือตากนั่นเองนะครับน้องทีหนูช่วยเหลือครอบครัวเราไว้ได้แล้ว
เพราะว่าตอนนี้นะฮะตอบถูกสองข้อ
ได้รับทุนไปต่อชีวิต หนึ่งหมื่น บาท

เรายังมาลุ้นเงินแสนและเงินล้านได้อีกสองข้อด้วยกัน
ถ้าข้อนี้ที่จะเฉลยนะครับ
ถ้าถูกเป็นข้อที่สามหมายความว่าครอบครัวของน้องที
จะได้เงินไปต่อลมหายใจถึงหนึ่งแสนบาท
เพราะฉะนั้นผมจะเลือกเฉลยจากเรื่อง

คำถามสำหรับเรื่องนี้คือ
โรงพยาบาลสวนดอกมีชื่อเป็นทางการว่าอะไร
ข้อสามค่ะ มหาราชเชียงใหม่
จอยเลือกตัวเลือกที่สาม
โรงพยาบาลมหาราชเชียงใหม่

ผิดนะครับ

ชื่อเต็มๆและชื่อที่เป็นทางการจริงๆแล้วเนี่ยอยู่ที่ตัวเลือกที่หนึ่งนะครับ
นั่นก็คือโรงพยาบาลมหาราชนครเชียงใหม่
ไม่เป็นไรถือว่าทำดีที่สุดแล้วนะครับ
จ๋าอย่าเพิ่งใจเสีย
ตอนนี้เราไม่ได้ลุ้นเงินล้าน
แต่เรายังสามารถลุ้นเงินแสนได้อีกครับ

คำถามสำหรับเรื่องนี้คือ
เนื้อหมูชิ้นใดคือส่วนของสันคอหมู

ซึ่งตาอั้นเลือกตอบตัวเลือกที่

ถูก
ครับ

สันคอหมูคือชิ้นที่สองครับ
ชิ้นที่หนึ่งนี่คือสันใน

สันนอกนี้จะเหมาะกับพวกทำสเต็กทำอะไรพวกนี้นะครับ
และส่วน สะโพก อันนี้จะเหมาะกับการแกง
เพราะฉะนั้นเรามาสรุปเงินรางวัลกันหน่อยนะครับ
สำหรับครอบครัวของน้องทีจากจังหวัดตากในวันนี้นะครับ
ได้เงินไปต่อชีวิต หนึ่งหมื่นบาท
แม่ครับสิ่งหนึ่งเลยผมเห็นว่า

มีกำลังใจและอยู่ได้นั่นก็คือความรักของครอบครัว
แม่เคยได้ยินไหมครับว่าโรคร้ายก็คือโรคมะเร็ง
สิ่งที่เขากลัวมากที่สุดก็คือความสุข
ครอบครัวเราต้องมีความสุขนะครับ
คุณผู้ชมครับขออนุญาตทางรายการนะครับ
ขอขึ้นเลขที่บัญชีของครอบครัวน้องทีนะครับ
เผื่อ คุณผู้ชมที่พอจะมีกำลังทรัพย์ช่วยเหลือน้องทีได้
คิดว่าต่อลมหายใจให้กับน้องที
คิดว่าคนไทยทุกท่านผู้ที่มีเมตตาและมีจิตศรัทธานะครับ
ร่วมทำบุญและร่วมบริจาคช่วยเหลือครอบครัวของน้องทีได้
ตามที่อยู่ด้านล่างนี้นะครับ

ขอบพระคุณครอบครัวของน้องทีนะครับ

จำคุณป้าทองศรีที่มาในรายการเกมต่อชีวิตของเราได้ใช่ไหมครับ

ถ้าหลังจากเล่นเกมแล้วกลับไปบ้าน

ไม่สามารถมีเงินไปถ่ายถอนบ้านได้

แต่ตอนนี้ป้าทองศรีได้คว้าเงินรางวัลไปหนึ่งแสนบาท

ไปมอบให้กับเจ้าหนี้ถ่ายถอนบ้านคืนออกมาได้แล้ว

ป้าทองศรีไม่ต้องเสียบ้านหลังนั้นไปแล้ว

ขอแสดงความยินดีกับป้าทองศรีด้วยครับ ป้าก็ดีใจมากเลยค่ะ ที่ป้าไม่คิดเลยป้าจะได้เงินแสน ต่อไปนี้หลานก็จะไม่อดป้าก็จะไม่อดครอบครัวป้าก็จะมีความสุข ถ้าคุณมีวิกฤตชีวิตที่หาทางออกไม่ได้ขอให้เราได้เป็น
โอกาสช่วยเหลือครอบครัวของคุณเพียงเล่าเรื่องราวของคุณส่งมาที่ เฟซบุ๊ก เกมต่อชีวิตนะครับ พบ
กับผมและคำถามสี่ข้อลุ้นเงินรางวัลไปต่อชีวิตสูงสุดถึงหนึ่งล้านบาท

เวลา สิบเก้านาฬิกาสิบห้านาทีทางไทยรัฐทีวี
ช่อง สามสิบสอง ในเกมต่อชีวิต

อยากขอบคุณรายการเกมต่อชีวิต
ที่ให้โอกาสแม่และครอบครัวได้มาร่วมรายการ
แล้วก็ขอบคุณพี่น้องทุกคน

กำลังใจ ที่จะ สู้ต่อไปค่ะ
ก็ขอบคุณ ทิโมธีลูกชายที่ เป็นกำลังใจ ให้แม่
อยากให้พี่พอทีอยู่กับแม่
แล้วก็เป็นกำลังใจสู้ไป